เอาเรื่องของสภาพอากาศก็สำคัญคุณผู้ชมในพื้นที่บ้านท่านเนี่ย
สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทั่วไทยจริง

ส่วนภาคใต้เองก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ไปดูบรรยากาศของฟ้าฝนกันหน่อยดีไหมฮะ
ฝนที่เข้ามาตกทั้งวันทั้งคืนในบ้านเราช่วงนี้นะครับ
ก็ไม่ได้เกิดจากพายุตัวนี้นะ
ก็คือพายุโซนร้อนเกินเซิน
คือบ้านเราเนี่ยมันมีตัวพายุตัวนี้อยู่ใกล้นะครับ
พายุโซนร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นแถว จีนนะครับ
ขออภัยแถวฟิลิปปินส์นะฮะ
แล้ว กรมอุตุบอกว่าพายุที่มันเกิดที่ฟิลิปปินส์เนี่ย

แต่บ้านเราที่มีฝนตกเนี่ย
เกิดจากมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมา
แล้วก็ดันร่องฝนให้เลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านภาคกลาง

ภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือตอนล่างด้วยนะครับ
ทำให้ ประเทศไทยนะฮะ

มีฝนตกต่อเนื่องมีฝนตกหนัก
และอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ
ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ในพื้นที่ภาคใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทย

ทำให้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งวันเลย
แล้วก็ที่สำคัญคลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรง
ก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะนี้
และรับฟังคำเตือนด้วยนะครับ
ส่วนประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะ
ก็จะเจอฝนตกทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะครับ
จากการตรวจสอบคาดการณ์ว่าฝนหลังจากนี้เจ็ดวันเนี่ย
เพราะว่าฝนยังคงตกลากยาวไปถึงสัปดาห์หน้า
เฉลี่ยร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกเกือบทั้งวันทั้งคืนแล้วฮะ

ทีนี้กรุงเทพมหานครก็ต้องมาเฝ้าระวังเรื่องของน้ำรอการระบายนะฮะ
ส่วนการเคลื่อนตัวแล้วก็ทิศทางของพายุสองลูกที่น่าจับตามองในสัปดาห์หน้าที่คาดว่าหนึ่งในสองลูกนี้

แม้ว่าตอนนี้นะฮะกรมอุตุบอกว่าเจ้าพายุโซนร้อนโกนเซินนะฮะ
ซึ่งตั้งชื่อโดยเวียดนามหมายถึงโบราณสถานแห่งหนึ่ง
มันจะยังไม่ส่งผลถึงบ้านเรานะครับ
เพราะมันปกคลุมทางตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์อยู่
แต่ทีนี้การเคลื่อนตัวของมันไปทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อยเนี่ย
ทำให้คาดว่าวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้
และพัฒนาเป็นโซนร้อนระดับสองก่อนเคลื่อนตัวขึ้นเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกีย
ซึ่งก็แน่นอนฮะอยู่ข้างๆประเทศไทยเลยนะครับอยู่ข้างๆประเทศลาวด้วย
ดังนั้นมันอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของฝนฟ้าในบ้านเราเหมือนกันนะครับ
อีกสักระยะหนึ่งนะไม่ใช่วันสองวันนี้นะครับ
ส่วนพายุโซนร้อนจันทูนะฮะซึ่งเป็นพายุโซนร้อนที่มีความหมายว่าดอกไม้ชนิดหนึ่ง
แต่ไม่หอมหวานนะเพราะมันค่อนข้างแรงเหมือนกันตั้งชื่อโดยกัมพูชาเนี่ยนะฮะ
ก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณแผ่นดินของจีนและเกาหลี
ลูกนี้เนี่ยไม่ไม่มีผลต่อบ้านเราแน่นอนนะครับก็เตือนเรื่องสภาพอากาศกันสักนิดหนึ่งนะฮะ